งานประณีตสินงานหัตถกรรมสวยเนี่ยพวกเราก็ชอบกันใช่ไหม
แต่ว่าพูดถึงว่ายุคนี้สมัยนี้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะเห็นหรอกคุณผู้ชม

ก็รวมตัวกันแล้วก็เปิดร้านทำงานใบตองประดิษฐ์สวยงามแล้วก็ได้รางวัลมาเยอะแยะเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะว่าสวยงามขนาดไหน
นี่ค่ะคุณคะเราไปกันที่ร้านภูวนัยใบตองแก้วสิริมหาสุมนทาคำ
แค่ชื่อก็อลังการแล้วนะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นกลุ่มคนที่รักในงานฝีมือกำลังร่วมกันประดิษฐ์ประดอย
นำผ้าชิ้นเล็กเนี่ยมาพับมาพันใส่ไม้มาแปะมาตัดมาติด
ประนีตบรรจงด้วยความตั้งอกตั้งใจทำเป็นผลงานอันสวยงามค่ะคุณ
งานแบบนี้ไม่ได้มีผู้หญิงเขาทำอย่างเดียวนะ นี่ไงคะ
คุณผู้ชายเด็กเยาวชนแบบนี้เขาก็มา

แล้วจะบอกว่าน้องผู้ชายที่มีงาน
ที่มีใจรักในงานประณีตแบบนี้เขาทำงานออกมาได้สวยมากเลยนะ

อย่างที่เขาทำเนี่ยก็จะมีพานพุ่มสการะ
มาลัยบ่าวสาวเครื่องบูชาศักระแล้วก็อีกมากมายเลยนะ
พูดได้เลยว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยสวยงามประนีตแล้วก็อลังการจริง
และคุณคะที่เห็นทำแบบนี้นะเป็นฝีมือของน้องวัยรุ่นก็ว่าได้อะ
อายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณ แต่ฝีมือเนี่ยเรียกว่าขั้นเทพก็ว่าได้จริงๆนะ โอ้
มืออาชีพมาทำเลยนะคะ ใช่ค่ะการที่จะทำงานแบบนี้ได้หนึ่งล่ะ
ต้องมีความชอบมีความรักก่อนเลยน้องเขาก็บอกแหละว่าที่มาทำงานประดิษฐ์แบบนี้ได้
เพราะว่ารู้สึกหลงรักชอบงานฝีมือชอบงานประดิษฐ์
อย่างคุณภูวนัยบุญแท้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเองตอนเด็กก็ชอบงานประดิษฐ์เหมือนกันหลงไหลในเอกลักษณ์ความเป็นไทย
แล้วก็เคยลองเข้าประกวดทำงานประดิษฐ์มาหลายต่อหลายครั้งก็เลยเก็บประสบการณ์ต่างๆเนี่ยรวบรวมมาจนวันนี้
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้เป็นอาชีพด้วยนะคะ
รวมไปถึงต้องการจะสืบสารงานฝีมือไทยแบบนี้ก็เลยเปิดร้านขึ้นมา
แล้วก็ชักชวนเพื่อนพี่น้องที่สนใจงานฝีมือเหมือนกันเนี่ยมาช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้
แล้วก็เปิดร้านแบบนี้มานานกว่า ห้า ปีแล้วนะคะคุณ พูดได้เลยว่า ห้า ปีอันทรงคุณค่าจริงๆ
เขามีผลงานนะเคยไปจัดตกแต่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์มาแล้วด้วย
โหไม่ธรรมดานะ
จริงงานระดับประเทศน่ะแล้วก็ไปฝากผลงานไว้ที่งานอุ่นไอรัก
และเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงานประกวดกระทงขนาดใหญ่จังหวัดสุโขทัยด้วย
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของผลงานแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาเคยทำมา
เห็นแล้วต้องบอกว่าน่าชื่นใจจริงนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่
ใครที่เห็นงานฝีมือแบบนี้แล้วก็มาทราบว่าเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เป็นคนประดิษฐ์
ก็ถือว่าเก่งมากจริงแล้วก็ต่อไปในภายภาคหน้าก็น่าจะมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบงานแบบเดียวกันเนี่ย
รวมกลุ่มกันอีกเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ
โอ้โหสวยมากเป็นงานฝีมือที่มีความละเอียดปรานีตแล้วต้องมีใจรักด้วยนะ
ฉันอยากจะได้เหมือนกันนะอะไรแบบนี้
โดยเฉพาะพานขันหมากอะไรอย่างนี้อยากจะ ได้บ้าง
ข่าวว่าคุณรอมาทั้งชีวิตแล้ว

แม่ แป๊บเดียวเองน้องเพิ่งสิบแปดคุณชนะ สิบแปด

เดี๋ยวนะ คุณใบตองคุณช่วยพูดใหม่
อายุเท่าไหร่นะ โอ้โหหยุดอยู่ตรงนั้น นานแล้วเนาะ สิบแปด
หยุดอยู่นานหยุดอยู่เป็นสิบปีแล้ว